จีนนั้นจี้เหลือคะแนนเดียวแล้วนะครับ

เลือกให้กับอัชราพรคงยศโอ้โหวันนี้ครับ